ต่อที่เรื่องของข่าวเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานกันบ้างคุณผู้ชมครับ

ให้ราคาถูกลงเป็นการจูงใจผู้ใช้งานเพิ่มมากขึ้นครับ
ราคาน้ำมันที่ปรับลงอย่างต่อเนื่องตอนนี้
จูงใจเท่าไหร่คนก็ไม่ค่อยไปใช้งานครับ
นายพงชัย ชัยจิราวิวัฒน์นะครับรองกรรมการผู้จัดการใหญ่
สายงานด้านธุรกิจการตลาดบริษัทบางจากปิโตเลียม

เมื่อไปผสมกับน้ำมันในสัดส่วนร้อยละ
ทำให้ต้นทุนค่อนข้างสูงครับ
แม้ว่าภาครัฐจะใช้เงินกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง
จ่ายเงินชดเชยลิตรละเก้าบาท
เพียงลิตรละสามบาทสามสิบสตางค์เท่านั้นนะครับ
สุดท้ายเนี่ยบางจากก็เสนอให้กระทรวงพลังงานนะครับ
เพราะว่าจะทำให้ลดราคาขายปลีกลงได้อีกประมาณลิตรละ สอง บาท
แล้วก็เป็นการจูงใจให้เกิดการใช้งานเพิ่มขึ้น
แต่ว่าต้องขึ้นอยู่กับภาครัฐว่าจะตัดสินใจอย่างไรครับ
ตอนนี้อยู่ที่ สามล้านห้าแสนลิตรต่อวันนะครับ
ก็ขึ้นอยู่กับนโยบายของรัฐบาล
จะลดลงอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ บาทต่อลิตรนะครับ
นายธวรัฐสูตบุตรผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน

สนพอยู่ระหว่างการพิจารณาหามาตรการสนับสนุนในการใช้พลังงานทดแทน
สอดรับกับทิศทางของราคาน้ำมันที่ปรับลงอย่างต่อเนื่อง
เนื่องจากว่าช่วงที่ราคาน้ำมันขาลงแบบนี้
ทำให้การส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทนไม่ง่ายอย่างที่คิดนะครับ
นอกจากนี้ที่ประชุมโต๊ะกรมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเอเชียที่กาต้า
ก็บอกว่าวิเคราะห์ถึงวัฒจักรของน้ำมันโลก
แล้วก็สรุปว่าราคาน้ำมันจะอยู่ในช่วงของขาลง
อีก ห้าถึงสิบห้า ปีทีเดียวนะครับ
จากที่เคยสูงที่สุดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ครับ